ต่อกันที่เรื่องของการเมืองเลยนะคะร้อนแรงไม่จบไม่สิ้น
ตอนนี้คนที่ดูมีบทบาทค่อนข้างมากหน่อยก็คือพบทบ.
หลังจากที่มีการออกมาวิภาควิจารณ์กลุ่มคนคัดค้านการเลื่อนการเลือกตั้ง
ล่าสุดนะคะหลังจากที่กลุ่มคนคัดค้านการเลื่อนการเลือกตั้ง
เขาบอกว่าถ้าสิบแปดมกราคมนี้ยังไม่มีการประกาศในอย่างเป็นทางการนะคะ
ว่าจะเลือกตั้งวันไหน สิบเก้า มกราคมเขาจะยกระดับการชุมนุม
ไปที่อนุสวรีประชาธิปไตยทันที
ไปฟังกันค่ะว่าผบทบตอบว่าอะไร การทำอะไรก็ตามก็ขอให้อยู่ในกรอบนะครับ ของท่านมาขีดเส้นไว้ท่านก็ต้องขีดเส้นตัวท่านด้วยนะครับท่านมาขีดเส้นให้คน
มาวางเส้นขาวมาวางเส้นอะไรเขาเดินท่านก็ต้องขีดเส้นที่ตัวเขาด้วยนะครับผมพูดไปรับรองผมไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ต้องมีคน feedback โต้กลับผมอยู่แล้ว
แต่ผมก็พูดในฐานะ คนที่มีบทบาทเข้ามาดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อย
จะขีดเส้นตายอะไรก็ขีดได้แต่ขอให้ขีดให้ตัวเองด้วย
นี่เป็นคำตอบของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์นะคะผู้บัญชาการทหารบก
ในฐานะเลขาธิการคอสชค่ะโดยบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำได้
เป็นสิทธิ์ที่กลุ่มคนคัดค้านการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยพึงจะทำได้เพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพอยู่แล้ว
แต่ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายค่ะขีดเส้นให้เราแล้วก็ขอให้ขีดเส้นแบ่งให้กับตัวเองด้วย
รวมถึงยังบอกด้วยนะคะว่าสำหรับตำรวจทหารที่ไปติดตามดูแลความเรียบร้อยของทุกพรรคการเมืองเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องแสดงตัวก็ได้แล้วก็อยากจะขอร้องฝ่ายการเมืองด้วยนะว่า
ขอให้ให้เกียรติเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นผู้ที่ตกเป็นจำเลยก็ต้องหนีไม่พ้นกองทัพอยู่แล้วอะ
ส่วนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอย่างที่บอกจะชุมนุมก็ชุมนุมจะยกระดับก็ยกระดับ
ขอให้อยู่ในสิทธิและเสรีภาพในกรอบของประชาธิปไตยและกฎหมายก็แล้วกัน
ทีนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีมีคำถามค่ะ
ถามกลับไปหากลุ่มคนอยากเลือกตั้งบอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาขีดเส้นตายให้กับรัฐบาล
แต่ว่าพลเอกอภิรัตบอกว่าก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่จะชุมนุมก็ทำได้
แต่พลเอกประยุทธ์ถามค่ะว่ามีสิทธิ์อะไรที่มาขีดเส้นตายให้กับรัฐบาล
นายกยังยืนยันนะคะว่ากำหนดการทุกอย่างยังอยู่ในกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่เก้าพฤษภาคมปีนี้แน่นอน
และการที่บอกว่าจะจัดการเลือกตั้งก่อน
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องระบุวันเลือกตั้งให้ชัดเจน
เพราะวันเลือกตั้งไม่รู้พูดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่า
คนกำหนดกรกตโน่น
ทุกอย่างมันก็ต้องเดินหน้าไปพร้อมกันจะเดินไปคนเดียวมันก็ไม่ได้
ส่วนการประชุมคอรมอสัญจรที่ลำปางค่ะ
มีการอนุมัติเพิ่มขีดความสามารถในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ก็คือสามารถถอนเงินสดส่วนหนึ่งมาใช้จ่าย
แล้วก็ซื้อสินค้าตามที่ต้องการได้
ไปดูการลงพื้นที่ของพักพลังประชารัฐกันหน่อยค่ะ

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสาน

ร้อยเอ็ดไปพบปะสมาชิกพัก
แล้วก็ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอร้อยเอ็ดด้วย
มีอดีตสสชาวบ้านมาให้การต้อนรับและร่วมฟังปราศัยนับหมื่นคนเลยค่ะ
นายสุริยะบอกว่าพักจะผลักดันโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เห็นไหมบอกว่าถ้าอยากจะทำเขาก็จะทำให้ใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้
โดยเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้มากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ต่าง

เวลาแล้วกับการจะมีเสื้อเหลืองเสื้อแดง ที่จะต้องมาดูแลปากท้องประชาชน
อย่าว่าแต่ หกสิบ ที่นั่งเลย อาจจะพลิกได้มากเป็นประวัติการณ์อย่างคาดไม่ถึง
ก็ได้เอาอีกแล้วนะวลีเด็ดใหม่แล้วนะนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
อ้าวส่วนกรณีนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเขามีรายการผ่านเว็บไซต์
หวังช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจรับมือการเปลี่ยนแปลงของโลก
ที่บอกว่าจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมาพูดคุยกันในทุกวันจันทร์ผ่านทางเว็บไซต์

อ่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็บอกค่ะว่า
เอ้าก็เป็นสิทธิของประชาชนแหละไปคิดกันเอาเองละกันว่าควรฟังหรือเปล่า
อย่าลืมนะว่าเขาเป็นนักโทษหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ

ตลอดอ้าวนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ค่ะ
หลังจากที่เข้าทำงานที่ใหม่เมื่อวานนี้วันแรกมีความเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
สื่อฮ่องกงด้วยอ้างบอกว่าสื่อท้องถิ่นกัมพูชา
บอกว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ย
ออกคำสั่งความยาวถึงสองหน้ากระดาษเต็ม
ให้หน่วยงานต่างตรวจสอบการออกหนังสือเดินทาง
ให้กับบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองกัมพูชาตั้งแต่เกิด
และให้เรียกคืนหนังสือเดินทางที่ออกให้กับชาวต่างชาติด้วย
ยกเว้นกรณีที่จำเป็นจริงเท่านั้น
แก้ปัญหาการนำหนังสือเดินทางกัมพูชาไปใช้ในทางไม่เหมาะสม
มันก็เกิดจากประเด็นที่สื่อของฮ่องกงนี่แหละไปลงว่า
แล้วก็ใช้ในการที่จะซื้อของซื้อของหรือว่า

ก็เกิดขึ้นวันเดียวกันกับที่ข่าวนี้ออกมานั่นแหละค่ะ

อันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุว่ากรณีที่จำเป็นจริง